ครับกรณีของกองทัพอากาศที่ว่ามีทหารเกณฑ์ถูกทำร้าย

ครับ
ปชเขาสั่งลงโทษแล้วนะแล้วก็เขาตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว

ที่ผ่านมามีเรื่องพวกนี้ ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆทางกลาโหมเราได้กำชับอะไร
เรากำชับทุกอย่างนะ ผบเหล่าทัพ

ก็เป็นเรื่องของบุคคลอย่างนั้น ซึ่งตอนนี้

กำชับ
ให้ระมัดระวัง

เมื่อก่อนเป็นแบบเรื่องของความลับ

เหมือนเหมือนมีกระแสข่าวว่าคุณทักษิณจะวางมือทางการเมือง
ท่านเชื่อไหมครับว่าคุณทักษิณจะวางมือทางการเมืองได้จริง

นะทำอยู่ไม่รู้อะ
ถ้าท่านวางได้จริงท่านคิดว่าเป็นเรื่องดีสำหรับบ้านเมืองไหมคะ

คุณทักษิณถูกเอาชื่อมาใช้เป็นเงื่อนไขความขัดแย้ง
การประกาศเช่นนี้ครับกระแสข่าวแบบนี้ออกมา
จะมีผลกระทบอะไรกับการเมืองไหมครับ

คิดไปยังไงคือเขาเผาขิงเด็กนะฮะ
แล้วส่วนตัวท่านคิดว่าคุณทักษิณจะวางมือไหมครับ

คิดว่า เรื่องวางมือหรือไม่วางมือไม่ได้เกี่ยวกับผม
ส่วนส่วนลุงป้อมวางมือไหมคะ